มีเหตุชวนสงสัยเพราะว่ามีเด็กคนหนึ่งเขาออกไปหาปลา
แล้วก็ไปเจอเหมือนกับเป็นโครงกระดูกปริศนา
อยู่ในดินนะโครงกระดูกสีขาวเลยเนี่ย
เขาก็เลยถ่ายรูปเอาไว้แล้วก็เอาไปให้ญาติพี่น้องดู
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ญาติพี่น้องพากันไปดู

กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะจู่ฮะน้องเขามองอะไรไม่รู้

แล้วบอกกลับบ้านหนูกลัวหนูกลัว พ่อกับแม่ถามหนู
กลัวอะไรลูกหนูเห็นผู้หญิงกวักมือเรียก
พ่อกับแม่หันไปดูไม่เห็นใครสักคนฮะ
เหตุการณ์นี้ทุ่มกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตำรวจสภพระประแดงที่สมุทรปราการไปตรวจสอบครับ
เป็นร่องสวนเนื้อที่ประมาณสิบเอ็ดไร่ครับ
ในซอยเพชรหึงห้าสิบสองมันจะมืดหน่อยนะฮะ
เมื่อวานนี้ดูครับถ้าหากว่าไม่ได้มีแสงสว่าง
ไฟจากมือถือหรือว่าไฟจากกล้องเนี่ยมันก็มืดตึ๊ดตือเลยนะครับ
มันจะเป็นเหมือนกับที่ดินผืนใหญ่แล้วก็มี
การขุดร่องน้ำปรับพื้นที่ครับที่ไปเจอเนี่ยคือ
ชิ้นส่วนกระดูกของคนสามชิ้น มีส่วนหัวกะโหลกหนึ่ง
กระดูกซี่โครงอีกสองชิ้นเจอแบบนี้เลยครับ
ไม่รู้ของใครนะและสภาพคือ น่าจะตายมานานแล้วด้วย
อืม จนเปื่อยยุ่ยเหลือแค่โครงกระดูกแบบนี้แล้วทำไมเจอแค่สามชิ้น
ชิ้นอื่นอยู่ตรงไหนอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบต่อ
ถึงบอกว่านี่เป็นเหตุชวนสงสัยมากกระดูกของใครตายได้ยังไง
ทำไมมาอยู่ตรงนี้ชิ้นอื่นหายไปไหนหลายคำถามครับ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมกระดูกทั้งหมดส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อตรวจสอบ และขณะเดียวกันทำงานคู่ขนานในการไล่เช็คข่าว
มีใครแจ้งคนศูนย์หายหรือเปล่าเพราะโครงกระดูกที่พบนี้
เห็นแค่นี้เหมือนกันครับมิ้นคุณผู้ชมแบบที่ผมเห็น
แบบที่คุณผู้ชมเห็นบอกไม่ได้ยังชี้ชัดไม่ได้ว่าเป็นของผู้หญิง
หรือของผู้ชาย นั่นคือสิ่งที่เจอคนที่ไปเจอเจอโครงกระดูกคนแรก
นั่นคือเด็กผู้ชายอายุสิบสี่ปีครับน้องคนนี้เขาออกไปหาปลา
มาตรงนี้เป็นครั้งแรกเขาบอกว่ามาหาปลากับเพื่อนสองสามวันก่อน
และจังหวะนั้นเห็นกระโหลกของมนุษย์อยู่ที่พื้นดินก็เลยถ่ายรูปเอาไปให้คนที่บ้านดู
จนกระทั่งเมื่อวานนี้วันเสาร์เป็นวันหยุด ครอบครัวญาติญาติพากันมาดูให้เห็นกับตา
ว่าเฮ้ยมันเป็นกระดูกจริงหรือเปล่ากระดูกของใครจะได้แจ้งเจ้าหน้าที่
น้องคนเสื้อเขียวคนนั้นแหละครับคือคนที่เห็นกระดูกคนแรก
ก่อนที่น้องจะเห็นเนี่ยมิ้นคุณผู้ชมครับมันก็มีเรื่องราวแปลกเหมือนกันนะ
น้องบอกว่าผมมาหาปลากับเพื่อนใช่ไหมพี่ ผมได้ยินเสียงเหมือนคนเรียก เป็นเสียงผู้ชาย
ผู้ชายเหรอคะ เป็นเสียงผู้ชายเรียกผมก็เลยหันไปทางต้นเสียงไม่เจอใคร ไปเจอกระดูก
ถ่ายภาพเอาไว้ ทีนี้เมื่อวานนี้ญาติพี่น้องไปกันเยอะเลยครับ
เขาบอกว่าระหว่างที่หลายคนมายืนมุงดูกันเนี่ยตัว
ผู้ชายเสื้อดำด้านซ้ายของจอครับ
ไปกับลูกสาวชื่อน้องโมนาอายุเจ็ดขวบแล้วก็เมียรัก

จอดแวะดูหน่อยทำไมคนเยอะจังเลยเนี่ย
ลูกสาวจู่ร้องกระจองงอแงขึ้นมาแล้วตัวสั่นวิ่งมาหาแม่กอด
แม่บอกแม่อุ้มแม่อุ้มอุ้มหนูหน่อยหนูกลัวกลัวกลัว
ก็เลยถามว่าลูกกลัวอะไรเป็นอะไร
ลูกสาวบอกว่ามีเด็กผู้หญิงนั่งอยู่ตรงนู้นชี้ไป
จุด ที่ชี้ปลายทางตรงนั้นก็คือจุดที่เจอกระดูกคนครับ ใช่ ค่ะ
น้องโมนาชี้ไปบอกว่าตรงนั้นมีเด็กผู้หญิง
เขานั่งอยู่ตรงนั้นแล้วเขากวักมือเรียกหนู
ท่าทางน่ากลัวใกล้กัน

เห็นว่าน้องเห็นผู้ชายสองคนอยู่ใกล้
คนแรกดูจะอายุเยอะหน่อยใส่แว่นตาดำ
หน้าตาน่ากลัวแล้วปากฉีกด้วย

แต่อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
เด็กเจ็ดขวบเล่าให้กับคุณพ่อคุณแม่ฟัง
อีกคนหนึ่งที่น้องเขาบอกเขาเห็นคือเป็น
ผู้ชายวัยรุ่นแต่น่ากลัวเหมือนกันเลย
พ่อกับแม่หันไปดูตามที่ลูกได้เล่า
ไม่เจอเจอใครเจอแค่มีคุณตำรวจ
เจ้าหน้าที่ที่มาตรวจสอบก็เท่านั้น

ประมาณเที่ยงกว่าครับวันนี้ครอบครัวของคุณเต้พานุพันธ์
พาลูกสาวที่เห็นเงาเด็กของผู้หญิง
กวักมือเรียกแล้วก็เห็นผู้ชายสองคน
ที่น่ากลัวทั้งสองคนรวมถึงญาติญาติเนี่ยนะฮะ

เตรียมอาหารน้ำดื่มนมกล่องไปจุดทูบ

น้องผู้ชายอายุสิบสี่คนที่เจอคนแรกก็มาด้วย
เพราะว่าทั้งหมดเขาเป็นเครือยาศกันหมดเลยนะฮะ

คือมาทั้งขอคำมา

แต่อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคุณผู้ชม
สิ่งสำคัญก็คือต้องไปตามหาให้ได้ว่ากระดูกนั้นเป็นกระดูกของใคร

ทีนี้คุณป้ารัตนาครับ
ป้ารัตนาก็คือคุณพี่ผู้หญิงคนที่ท่องบทสวดเมื่อกี้เนี่ย

และเป็นพี่สาวของน้องผู้ชายอายุ สิบ
ที่ไปเจอกระดูกคนแรก

ตอนแรกที่น้องชายเอารูปภาพหัวกระโหลกมาให้ดู

เมื่อวานก็เลยชวนญาติพี่น้องไปดูกันหน่อย

แล้วก็มีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้นกับหลานสาว

แม่จับขาหนูทำไม

มือของแม่จับเอวหนูไว้ทั้งสองข้างเลยนะลูก

พอถึงบ้านพ่อน้องโมนาก็เลยไปเอาน้ำมนต

ย้ำว่านี่เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล
คุณพ่อน้องโมนาบอกว่าก็ประหลาดใจนะ

เพราะตอนนั้นเนี่ยหลายคนก็อยู่ตรงนั้น
มีใครมีท่าทางแปลกเหมือนกับลูกสาวเลย

เผื่อว่าบางครั้งอาจจะเป็นจินตนาการเด็กหรือเปล่า

เป๊ะเลยคิดว่าลูกไม่ได้โกหก

แล้วจากนี้เราจะทำ แล้วมันเป็นของครอบครัวเราอย่างเดียวเลยอะ คนอื่นไม่เห็นเลย

พอมาเห็น เห็นเป็นเป็นเป็น

ก็เป็นหลานเราอีก ใช่ค่ะก็ยังบอกไว้ว่าเขามาสื่ออะไรกับครอบครัวหนูเนี่ยแหละ

หาชิ้นส่วนโครงกระดูกอื่นเพิ่มเติม
แต่ยังไม่เจอเพิ่มนะครับผลการตรวจสอบ
ข้อมูลในเบื้องต้นเท่าที่ตรวจเช็คยังไม่มีการแจ้งคนหายในพื้นที่
เดี๋ยวต้องไล่ตามเพิ่มเติมอย่างที่บอกว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้
มันมาจากการไปเจอโครงกระดูกนะแล้วก็ต้องไปหาคำตอบว่าโครงกระดูกของใคร
แต่ระหว่างทางมันมีเรื่องราวหลอนสลับแทรกเข้ามาด้วย